อ่าตอนนี้คนขายของทั้งหลายขายของไม่ค่อยดี
พอขายของไม่ค่อยดีก็ต้องสร้างจุดขายเรียกลูกค้าเรียกแขกกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าระวังนะคะนอกจากจะเรียกแขกเรียกลูกค้าแล้วจะเรียกตำรวจมาด้วยนะคะ
เพราะว่าคนขายแตงโมค่ะขายอยู่ที่อำเภอด่านมะขามเทศจังหวัดกาญจนบุรี
ขึ้นป้าย แบบนี้ให้คุณผู้ชมค่อยอ่านไปเนี่ยนะคะ
ข้อความเนี่ยประมาณว่าคือเขาขายแตงโมไงแตงโมเนี่ยแตงโมดีแตงโมอร่อยมันจะต้องแดงใช่ไหม

คำคล้องจองกับคำว่าดีนะนะ

แตงโมแตงโมแตงโมแตงโมลูกโตๆหวาน รับประทาน

อ้าวคือเขาโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย
หวังจะเรียกแขกแหละหวังจะเรียกคนมาซื้อ
แต่ข้อความที่เขาเขียนเอาไว้มันล่อแหลมสักนิดนึง

ตำรวจก็เลยต้องลงพื้นที่ไปหาแม่ค้ารายนี้

แต่ให้คุณผู้ชมทายถูกอยู่แล้วแหละต้องทายถูก
หลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่มาพูดคุยกับเธอ
ก็โพสต์ข้อความนะโพสต์ข้อความต่อมาเลยบอกว่า
หลังจากมีตำรวจมาตรวจสอบก็ขอบคุณทุกความห่วงใย
ตำรวจไม่ได้ทำอะไรแม่ค้ายังคงขายแตงโมเหมือนเดิมได้ตามปกติ
พร้อมระบุข้อความการขายชวนหวาดเสียวเหมือนเดิม
แต่เปลี่ยนคำให้มันดูซอฟต์ลงเธอบอกแบบนี้
บรรดาชาวเน็ตมองส่วนบางส่วนมองว่า
ไม่ใช่เรื่องแรงอะไรนักหนาถึงขนาดที่ตำรวจจะต้องมาบุก จับ ใช่
แค่สร้างจุดขายในช่วงเศรษฐกิจที่มันซบเศร้าเท่านั้นเอง
ตำรวจก็น่าจะเห็นใจกันบ้างช่วงนี้ขายของไม่ดี
ก็ต้องเรียกแขกเรียกลูกค้าด้วยวิธีต่าง

บางส่วนก็เห็นต่างไปบอกว่าข้อความที่มันเขียนออกมา
มันก็ออกจะดูไม่ค่อยเหมาะสมนะ
มีเด็กและเยาวชนบางทีอาจจะขับรถผ่าน
บางทีแม่อาจจะใช้ไปซื้อของก็อาจจะตกใจโอ้โห